กรณีที่สารให้มีการคุมตัวไม้ระยองและไผ่ดาวดิน
กรณีชุมนุมวันที่ สิบเก้า และก็ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา

ถูกควบคุมตัวเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับ
แล้วก็ทนายของทั้งสามคนเนี่ยนะฮะ
ก็ขอให้ทางศาลอาญาออกคำสั่ง
ให้นำตัวทั้งสามคนนะครับ
ออกจากเรือนจำพิเศษธนบุรี
เพื่อไปคุมตัวที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมนคร
ให้ตรงกับหมายจับระหว่างการสอบสวนและการพิจารณา
เพราะทั้งสามตอนแรกถูกส่งตัวไปควบคุมไว้ที่เรือนจำธนบุรีนะ

แต่ทีนี้มันไม่ตรงกับหมายจับระหว่างสอบสวนแล้วก็การพิจารณา
ทีนี้ทนายเขาก็เลยร้องขอสารอาญาให้มีคำสั่ง
โดยสารอาญาก็เลยมีคำสั่งเบิกตัวทั้งสามคน
คือนายพานุพงศ์จาดนอกไหมนะฮะ
แล้วก็นายจตุพัฒน์บุญพัฒนารักษาหรือว่าภัยดาวดิน
รวมถึงนายปียรัฐจงเทพหรือว่าโตโต้
แก่นำกลุ่มราศดรทั้งสามให้มาที่สารอาญาถนนรัชดาพิเศษ

ในกรณีการร้องขอให้ศาลย้ายการคุมขังนะครับ
หลังจากที่เมื่อวานี้ได้มีการไต่สวนแก่นำทั้งสามคน

แต่ว่ายังไม่ได้ข้อเท็จจริงครบถ้วน
วันนี้ก็เลยต้องพาตัวมาที่ศาลคุณ
ก็ต้องมีการดูแลเป็นอย่างดีนะเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ราชธรรมเบิกตัวทั้งสามคน
เรือนจำพิเศษธนบุรีมาสารอาญา
ระหว่างที่ลงจากรถของเรือนจำนะครับ
นนำทั้งสามคนได้ชูสามนิ้วก่อนเดินเข้าไปภายในศาล
เพื่อฟังสารพิจารณาไต่สวนให้ย้ายสารที่คุมขังบุคคลทั้งสาม

กลับมาควบคุมตัวที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพหรือไม่
ในขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลอยู่นะครับ
มีรายงานนะครับว่านางสาวพันนิพาวานิชนะครับ
หรือว่าช่อแก่นำคณะก้าวหน้านะครับ
ก็เดินทางมายังสารอาญาถนนรัชดาพิเศษ
เพื่อร่วมฟังการไต่สวนในกรณีการขอย้ายสถานที่ควบคุมตัวของทั้งสามคนด้วยนะครับ
ก็โพสต์ข้อความโดยระบุนะครับว่า

โตโต้ไผ่ไม้ได้ถูกเบิกตัวออกมาจากศาลอาญารัชดา
เพื่อชี้แจงและไต่สวนในกรณีถูกนำตัวฝากขัง
ไม่เป็นไปตามที่ระบุไว้ในหมายสาร
ช่วงนี้ก็ต้องรอทางศาลในการพิจารณาก่อนนะฮะ